แหมด่าหนูอย่างกับรู้จักหนูฝันว่าอยู่ใต้เตียง
คือจะบอกว่าเป็นเอฟซีก็ไม่เชิงนะไม่รู้ยังไงคุณผู้ชม
โพสต์คลิปด่าตลอดเลยคือแอนบอกแอนตอนแรกก็ปล่อยผ่านนะตอนหลังๆนี่เริ่มเยอะแล้วจะเท้าเอวีแล้วนะ เป็นไรอะ
คือเมื่อวานนี้ค่ะน้องแอนอรดีออกมาเปิดใจถึงดราม่าดังกล่าวที่เกิดขึ้นเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง
บอกว่าถูกหญิงสาวรายนึงเนี่ยไม่ได้อยู่เมืองไทยนะอยู่ที่สวีเดนนู้นแต่เป็นคนไทย
มาโพสต์ข้อความต่อว่าพร้อมกับใช้ถ้อยคำหยาบคายแล้วก็รุนแรงเธอบอกว่าโอ้โหยิ่งฟังยิ่งปวดจิตปวดใจ
แล้วก็เธอเสียหายด้วยค่ะเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงคนที่เสพข่าวเกิดความเข้าใจผิด
ทำให้ภาพลักษณ์เธอดูไม่ดีอีกน้องแอนอรดีก็บอกกับว่าบอกกับพวกเรานะคะ
บอกว่าผู้หญิงคนนี้เธอไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวเลยแล้วก็ไม่เข้าใจได้ว่าที่คุณพี่คนนี้ทำเนี่ย
ต้องการอะไรกันแน่ที่แอนออกมาพูดในวันนี้เพราะว่าอยากให้คุณพี่เนี่ย
หยุดนะคะคุณพี่ค่ะไม่งั้นจะดำเนินคดีด้วยนะคะเออแต่เธอก็บอกว่าก็พยายามคิดคิดอยู่
เอาไงดีถ้ามากกว่านี้ก็อาจจะดำเนินก็ได้แต่ตอนนี้ยังยังอยู่อะเดี๋ยวไปฟังเธอก่อนค่ะ
ที่รุนแรงแล้วก็หนักจริงก็น่าจะเป็นตอนตอนนี้เพราะว่ามันเริ่มที่จะแบบ
เขาอาจจะใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่
การยกเอาเรื่องในอดีตเรามาพูดถึงแล้วก็ให้คนเข้าใจเราไปในทางที่ที่ผิด
หรือเอาเรื่องเก่ามาพูดมันก็มันก็ไม่จบสักทีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เหมือนมาวิเคราะห์กันว่าทำไมต้องเลิกกับคนเก่าทำไมต้องมาคบกับคนนี้อะไรอย่างนี้
มันก็จะใช้ค่อนข้างที่จะใช้คำพูดที่รุนแรงอยู่เหมือนกัน
จริงหนูก็ไม่ได้อยากให้มันรุนแรงอะไรขนาดนั้นแล้วก็เราคิดว่าเรายังคุยกันได้
แต่อันนี้คือได้มีโอกาสมาประชาสัมพันธ์แล้วก็มาพูดตรงนี้แล้วก็คืออยากจะอยากจะให้เลิกแล้วต่อกัน
คือถ้าเกิดสมมุติว่านำเสนอข่าวหนูได้ได้ปกติเลยค่ะแต่ว่าอยากจะให้มันเป็นในแนวทางที่ ที่ที่ดีดีกว่า
แต่เชื่อนะว่าแฟนน้องแอนอรดีเนี่ยเข้าใจว่าหน้าไมค์หลังไมค์น้องเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว
ว่ามีคลิปมีข่าวออกมาแบบนี้แฟนไม่เชื่อหรอก